ตำรวจเขาไปตรวจไปค้น
คือตำรวจต้องตามหาว่าใคร
สายนายเอาละครับคุณผู้ชมครับเริ่มมีความซับซ้อนขึ้น พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เจ้าหน้าที่ได้ตรวจค้นบ้านของพ่อและแม่ของแอมที่จังหวัดกาญจนบุรี
พบหลักฐานที่เชื่อมโยงได้ว่าแอมสั่งซื้อสายนายจริง
โดยใช้ชื่อบุคคลอื่นในการสั่งและรับสินค้าตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อย

หลังจากนั้นก็มีผู้เสียชีวิตถึงสิบศพใช่ไหม
ซึ่งขณะนี้ตำรวจรู้ตัวคนสั่งและคนรับแล้ว
ซึ่งจากข้อมูลนี้ทำให้เชื่อได้ว่า
แอมมีการวางแผนไว้อย่างดีและมีคนอื่นร่วมก่อเหตุด้วย
ซึ่งบุคคลนั้นอาจมีความรู้เรื่องงานสอบสวน
แต่จะเป็นอดีตสามีหรือไม่
ต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้ชัดเจนก่อน
และจะออกหมายจับคนที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีกในเร็วนี้
ฟังบิ๊กโจ๊กฮะ
ก็เป็นวิธีการลวงของของแอมนะฮะคือ เอ่อ
ได้ว่าสรุปได้ว่าแอมเนี่ยนะครับ
มีการวางแผนมาอย่างอย่างดีนะครับนะ
มีการสั่งสายนายนะครับ

ทันทีที่รับสายนายนะ

แล้วถี่นะฮะถึงสิบศพ
วิธีการของแอมเนี่ยเป็นวิธีการที่
ต้องมีคนกำกับต้องมีคนบอกนะ
คนบอกเนี่ยต้องรู้ต้องรู้วิชาสอบสวนนะครับ
เช่น พยายาม ตัดประเด็นพยายามตัดช่องเวลานะครับ
บางส่วนไปพยายามที่จะให้มีการส่งของไปยัง

น่าจะ มีพยานฐานที่ มากพอนะครับ
ที่จะ ออกหมายจับเพิ่มเติมได้ในบางส่วน
ขณะเดียวกันขณะเดียวกัน
ขณะเดียวกันพนักงานสอบสวนสพโพธารามจังหวัดราชบุรี

กุ้งกับชื่อป่านมาสอบปากคำ
เกี่ยวกับการสั่งซื้อและรับสายนาย
โดยตำรวจพบความเชื่อมโยงว่าหนึ่งในสองคนนี้แหละ
เป็นคนสั่งสายนายมาให้แอมใช้ก่อเหตุครับ

แต่กุ้งไม่มีตังค์ไม่มีเงินก็เลยไม่ได้ให้ยืม

ขนมกรุบสองพัน
แต่สุดท้ายพอกุ้งจ่ายแชร์เงินเงินแชร์ไปให้ไปสองพันให้แอม

ปานนี่เป็นหมอนวดแผนโบราณ
รู้จักกับทั้งพี่สาวของแอม

และมักจะพาสามีที่เป็นตำรวจมานวดบ่อย

แล้วก็ชวนเล่นแชร์วงเล็กอีกเหมือนกันครับ
นี่คือพฤติการล่าสุดนะครับเกี่ยวกับคนรอบตัวแอมครับ

แล้วก็เรื่องหมายจับไงว่าอาจจะมีเพิ่มเติม
เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นอีกคนถึงสอง
คนหมายสองหมายหรือยังไงด้วยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะฟังเรื่องเกี่ยวกับสายนายไปแล้วใช่ไหมให้ดูในมุมของอดีตสามี
คือรองอ๊อฟ ให้ฟังในมุมนี้หน่อยเพราะว่าหลังจากที่รองอ๊อฟเนี่ย อืม
ได้มาได้ประกันตัวไปแล้วก็หายไปเลยหายหน้าหายตาไปเลย
นักข่าวของเราค่ะก็ลงพื้นที่นะไปที่บ้านของรองอ๊อฟพันตำรวจโทวิทูลค่ะ
ในพื้นที่ที่นครปฐมนี่แหละจะไปถามเกี่ยวกับเรื่องคดีทีนี้ตอนไปดูที่บ้าน
เดี๋ยวขอดูภาพหน้าบ้านตอนที่นักข่าวลงพื้นที่ไปหน่อยปรากฏว่าบ้านเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
สภาพบ้านคือนี่เห็นกุญแจนั้นไหม ล็อกจากด้านนอก แล้วถ้าเกิดว่ามองไปจากหน้าจอเนี่ย เอออ๋อ
บ้านฝั่งซ้ายเป็นเพื่อนบ้านของรองอ๊อฟนักข่าวก็เลยไปขออนุญาตสอบถามจากเพื่อนบ้าน
ที่อยู่ด้านข้างค่ะเพื่อนบ้านเขาบอกว่าปกติรองออฟก็อย่างนี้อยู่แล้ว
ถ้าเกิดว่ากลับมาเสร็จธุระออกมาจากข้างนอกเนี่ยก็จะเข้าบ้าน
พอเข้าบ้านเก็บตัวเงียบอยู่ในบ้านแล้วล็อกกุญแจจากด้านนอก
มองป๊าดไปนิดเดียวก็จะคิดว่าเออคนไม่อยู่บ้านถูกป่ะ
ลักษณะเหมือนเหมือนจะไม่อยู่นานด้วยนะถ้าล็อกจากข้างนอกอะ
แต่คืออันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าแบบณช่วงนี้พอยิ่งมีข่าวแบบนี้ด้วยหรือเปล่า
ที่ตากผ้าเนี่ยเราไปถามเราไปพูดคุยกับเพื่อนข้างเพื่อนข้างบ้านนะคะทีนี้พอไม่เจอรองออฟ
ไม่เป็นไรเราก็เลยลองโทรศัพท์ไปสอบถามรองอ๊อฟดูว่า
รองออฟสะดวกให้สัมภาษณ์ไหมทางรองออฟเนี่ยนะคะ
ก็แจ้งว่าผมไม่สะดวกแต่ผมขอให้ข้อมูลผ่านทางไลน์ละกัน

เป็นแชทไลน์ที่รองอ๊อฟเนี่ยคุยกับนักข่าวของเรา
ซึ่งถามว่าประเด็นที่นักข่าวของเราคุยเนี่ยคุยกับรองออฟอยู่สองประเด็น
อันแรกเนี่ยรองออฟก็พูดถึงเรื่องการขับรถเชฟโรเลตของแด้
จากอุดรกลับมาที่นครปฐม
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยรองออฟบอกนะคะว่าขับรถเชฟโรเลตสีขาวของแด้มาจริง อืม
แล้วตามกล้องวงจรปิดเลยที่ตำรวจบันทึกได้เนี่ย
เพราะว่าอะไรถึงไปขับมาแอมขอร้อง
เพราะว่าแอมบอกว่าท้องอยู่ขับรถไม่ไหว
ซึ่งรองอ๊อฟเนี่ยก็คือแค่ไปช่วยไปช่วยขับรถเท่านั้น
แต่ว่าตอนหลังเนี่ยมาตรวจเจอสายนายในรถคันนั้นน่ะนี่ดูแชทสิเห็นไหม
รองอ๊อฟก็บอกนะบอกว่าไม่รู้เรื่องมาก่อนเหมือนกัน
เรื่องเกี่ยวกับสายนายในรถคันนั้นน่ะอันนี้ประเด็นแรกนะ
อีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชม เรื่องเกี่ยวกับหนี้พนันสี่ล้านสื่อไปนำเสนอใช่ไหมอะ
ว่าอะไรนะเป็นหนี้พนันสี่ล้านแล้วแอมมาใช้หนี้พนันให้
รองอ๊อฟยืนยันในเรื่องนี้นะคะนี่ไงบอกว่าที่ผ่านมาแอมไม่ได้มาใช้หนี้ให้ผมนะ
เคนะ คือยืนยันว่าไม่เคยติดหนี้พนันแอมไม่เคยใช้หนี้ให้แล้วก็ให้ข้อมูลเรื่องนี้กับพนักงานสอบสวนไปแล้ว อืม
อยากให้คนที่ออกมาให้ข้อมูลเรื่องนี้ขอให้ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องก่อนนะครับ
ไหมอะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมแล้วรองออฟก็บอกด้วยนะบอกว่าที่ผ่านมาน่ะ อืม
ผมให้ความร่วมมือกับตำรวจมาโดยตลอดดูแชทอันนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยตั้งแต่มีเรื่องผมให้ความร่วมมือมาโดยตลอดให้รายละเอียดทุกเรื่อง
แม้กระทั่งเรื่องที่ผมถูกหมายจับ คือให้รายละเอียดไปเพื่อมาจับตัวผมเอง อืม
ตอนนี้ผมเป็นผู้ต้องหานี่อันนี้แชทนี้ค่ะ แล้วสื่อต่าง
พอนำเสนอข่าวเนี่ยก็ทำให้ตัวรองออฟเองรวมถึงคนรอบข้างอะ
เสียหายรองอ๊อฟก็เลยบอกว่าไม่ค่อยอยากที่จะให้ข่าวเท่าไหร่แล้ว
อันนี้เป็นข้อความแชทล่าสุดเมื่อวานสักช่วงเที่ยงนะคะ
ที่นักข่าวเนี่ยทักแชทไปหารองออฟนะคะ ครับ
คุณผู้ชมสงสัยเรื่องทนายไหม ทนายพัฒน์หรือว่าทนายธันนิชาว่า อ่าครับอืม ค่ะ
เอ๊ะทำไมทนายถึงมามารับคดีนี้ มาว่าความให้กับแอม ครับ
ทั้งที่โอ้โหถ้าถูกพิสูจน์ได้ว่าแอมเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของคนเป็นสิบคนเนี่ย
จะสู้คดียากไหมอะ
เราอยากรู้เหมือนกันคือพี่ สงสัยตั้งแต่ก่อนหน้านี้ไปอีกนะ
รู้จักกันยังไงรู้จักกันมานานแล้วเหรอ?
ก็คือที่เขาบอกว่ารู้จักกันสักสองปีนะ
ปีหกห้าเคยทำคดีให้มาอยู่สองคดี

คือเคยเป็นลูกความเก่าของทนายพัฒน์มาก่อน

เล่าให้ฟังว่าตอนรู้จักกันคือปีหกห้านะ
นับจนถึงตอนนี้ปีหกหกอะหกห้า หกหก สองปี
เคยเป็นทนายให้กับแอมในคดีถูกช่อโกง

พูดเพราะรักษาคำพูด
แอมเนี่ยมีอาชีพหลักเป็นแม่บ้านคอยดูแลลูก

ไม่ได้เจาะจงว่าเทรดอะไรคุณผู้ชม
แล้วรองออฟอดีตสามีของแอม
ทนายพัฒน์ก็บอกรู้จักนะแต่ไม่ได้สนิทด้วย
ส่วนตัวทนายแล้วมองว่ารองออฟ

เพราะรองออฟเนี่ยเป็นคนสุภาพ
ทนายพัฒน์ยืนยันว่าทั้งคู่ทั้งแอมกับรองออฟ

ก็ไม่แปลกที่ต่างฝ่ายต่างจะไปมีความสัมพันธ์ใหม่

ทนายมองว่าเป็นเพราะทั้งคู่ยังมีพันธะเรื่องลูกด้วยกันอยู่นั่นเองครับ
ส่วนที่ทนายตัดสินใจมาว่าความให้กับแอมในครั้งนี้
เพราะเธอมองว่ามันท้าทายนะงานนี้
ประกอบกับทุกคนเวลามีเรื่องคดีความขึ้นมา
มีสิทธิที่จะมีทนายความได้
ดังนั้นหน้าที่ของทนายความก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของลูกความเป็นหลัก
แล้วตอนนี้คุณผู้ชมฟังท่อนนี้ดี
อันนี้ในมุมมองของทนายแอมยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
ตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาออกมาครับ
และการที่การที่ออกมาพูดแบบนี้
ไม่ใช่ว่าจะมาเบี่ยงประเด็นทางสังคมจะได้ไม่ไปโจมตีแอมอะไรหรอกนะ

สังคมให้ความสำคัญให้ความสนใจ
และเธอต้องการจะลดความร้อนแรงของกระแสสังคมลง
ยืนยันนะไม่ได้เข้าข้างลูกความ
ที่ออกมาก็เพราะว่าก็แอมมาแก้ต่างเองไม่ได้ไง
อยู่ในทันทะสถานหญิงกลางใช่ไหม
ในฐานะทนายความก็ต้องออกมารักษาประโยชน์ของแอม
อยากให้สังคมลองมองอีกมุมหนึ่ง
ทนายให้มองอีกมุมหนึ่งหมายความว่าอะไร

ความสำคัญ ถ้าทนายเงียบไม่พูด

แต่ถามว่าเข้าข้างไหมไม่ได้เข้าข้างแต่มารักษาประโยชน์ให้เขา
ซึ่งเขาพูดเองไม่ได้ถูกไหมคะในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งพูดทุกวัน
ทุกสื่อสังคมมองแค่โดยรวม ดังนั้นเราคงอาจจะต้องใช้
แนวคิดทัศนคติหรือว่าวิธีการคิดที่อย่างยุติธรรมเหมือนกัน
ว่าถ้าวันหนึ่งคนนั้นเนี่ยเป็นผู้โชคร้ายแล้วอยู่ในครอบครัวเรา เราจะทำยังไง
ที่สภาธนายความก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้ แล้วเขาก็บอกว่าทำได้ดีแล้ว
อืม ยืนยันว่าจะช่วยแอมจนถึงที่สุดทั้งหมด สิบสี่ คดี

นี่แหละครับที่ทนายพัฒน์มาเปิดใจกับไทยรัฐทีวีเลยนะคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าที่สังคมออกมาวิพากษ์วิจารณ์ต่างนานาเธอไม่ได้สนใจนะ
เพราะสังคมก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วแต่อยากจะให้อยู่ในกรอบ
อย่าล้ำเส้นมากเกินไป
เราก็ในฐานะสื่อมวลชน เราก็ นำเสนอให้คุณผู้ชมได้เ ห็นจาก ทุกฝ่าย แต่มารักษาประโยชน์ให้เขาซึ่งเขา พูดเองไม่ได้ ค่ะ
คือคำว่าวิจารณ์กับคำว่าหมินประมาทเนี่ยต้องใช้ให้ดีนะ

ใช้ไม่ให้มันอยู่มันอยู่ในกรอบของมัน